ข่าวไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ของเราระดมสรรพกำลังปักหลักแต่ละจุดนะคะ
ที่จะให้คุณผู้ชมนั้นได้เห็นภาพในแต่ละมุมเมื่อสักครู่นี้ภาพปักหมุดที่
อยู่บริเวณด้านหน้าเวทีชุมนุมที่คุณครินไปรายงานมานี่เห็นมีหลายภาคส่วนที่ไปยืนอยู่ตรงนั้น
มีทั้งตัวแทนคนรุ่นใหม่ที่มีการเชิญให้ไปอยู่ตรงนั้นด้วย
มีพ่อหมอไปทำพิธีตรงนั้นด้วย
แล้วก็มีพิธีสวดก่อนที่จะเริ่มปักหมุดด้วย

ใช่ครับเดี๋ยวจะมีรายละเอียดมาให้ได้ชมกันนะฮะ
แต่ว่าหลังจากที่เมื่อสักครู่เนี่ยแก่นำก็บอกแล้วนะฮะว่าหลังปักหมุดเสร็จปุ๊บ
อีกหนึ่งชั่วโมงจะรวมตัวกันใหม่แล้วก็จะรวมตัวกันสักประมาณแปดโมง
เดินไปทำเนียบรัฐบาลเพื่อไปยื่นข้อเรียกร้อง
ทีมข่าวเราสำรวจตามเส้นทางครับคุณผู้ชม
โอ้โหพบว่ามีแท่งเบรีเออร์มีรั้วรวดหนาม
แล้วก็มีกำลังเจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมแล้ว
แล้วบางจุดก็มีการปิดการจราจรแล้วก่อนไปถึงธรรมเนียบรัฐบาล
ล่าสุดเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับผู้สื่อข่าวของเรา
คุณวิมลวันธรรมพักดีรายงานสดเข้ามาจากในพื้นที่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศล่าสุดที่ถนนราชดำเนินในขณะนี้นะคะ
จุดที่ที่ฉันยืนอยู่ก็คือที่บริเวณแยกผ่านฟ้ารีราชค่ะ
เราจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวกล้องของเราจะซูมเข้าไปนะคะจะ
เห็นเจ้าหน้าที่ที่มีการปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะโดยบรรยากาศโดยรอบทำเนียบรัฐบาลนะคะซึ่งมีการวางกำลัง

ป้องกันอุปกรณ์ป้องกันทั้งแบรีเออร์ราวเหล็กรวมไปถึงรั้วลวดหนามเพื่อป้องกันการเคลื่อนขบวนไปยังจุดสำคัญเช่นที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็มีการวางแนวป้องกันบริเวณพื้นที่โดยรอบทั้งหมดค่ะเราจะเห็นว่าที่แยกผ่านฟ้ารีลาศถนนราชดำเนินซึ่งต้องบอกว่าเป็นปราการชั้นแรกนะคะมีการวางกำลังกองร้อยควบคุมฝูงชนหลายกองร้อยด้วยกันในการดูแลความเรียบร้อย
ซึ่งจะเห็นได้ว่าบริเวณด้านหน้านะคะมีประกาศแผ่นสีขาวติดอยู่นะคะ
เป็นการนำเอาประกาศการห้ามใช้เส้นทางปิดแล้วก็การห้ามใช้เส้นการจราจรตามเงื่อนไขข้อกำหนด
ตามพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะมาตราสิบเก้าเนี่ยมาติดไว้นะคะ
เพื่อที่จะขอความร่วมมือจากกลุ่มผู้ชุมนุม
ไม่ให้เข้าไปในพื้นที่ที่มีการต้องห้ามเอาไว้
ก็จะมีการติดไว้ที่บรีเออร์สีส้มที่เห็นอยู่ในขณะนี้ค่ะ
ซึ่งแนวป้องกันแบบนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่า
แล้วก็เพิ่มความเข้มข้นในจุดที่มีการใกล้เคียงกับจุดสำคัญมากที่สุดค่ะ
เราจะไปดูภาพบรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
เข้ามาติดตั้งบริเวณโดยรอบของธรรมเนียบรัฐบาล
ไม่ว่าจะเป็นที่บริเวณสะพานอรไทยนะคะ
รวมไปถึงที่บริเวณแยกนางเลิ้งด้วยค่ะ
ไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลในรุ่งเช้า
วันนี้โดยรอบเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
จำนวนมากนะคะเพื่อจัดกำลังเข้าจุดตามแนวที่มีการกั้นบารีเออร์ไว้ด้วย
โดยเฉพาะที่ทางเข้าประตูแปดสะพานอรไทย
แล้วก็บริเวณสะพานชมัยมรุเชษที่มีการนำแท่นบริ
สูงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรมาติดตั้งไว้อย่างแน่นหนาเพื่อป้องกัน
กลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามาในพื้นที่สำคัญค่ะรวมทั้งที่แยกมะควานรังสรรค์
เส้นทางจากถนนราชดำเนินมุ่งหน้าเข้าสู่ธรรมเนียบรัฐบาลป้อมประการสุดท้าย
รวมไปถึงที่ลานพระบรมรูปทรงม้าด้วยการแบ่งการจราจรนั้นก็จะ
การแบ่งพื้นที่บารีเออร์ในการป้องกันสถานที่สำคัญจะแบ่งเป็นบล็อกบล็อกแล้วก็เปิดการจราจร
เป็นอ่าเป็นชั่วขณะด้วยกันนะคะส่วนที่แยกผ่านฟ้าลีราชนั้นก็มีการนำรั้วเหล็ก
แล้วก็แบรีเออร์พลาสติกมาติดตั้งไว้นะคะแล้วก็มีการเสริมความแข็งแรงด้วย
ลวดสลิงรวมไปถึง มีการนำโซ่ขนาดใหญ่มาคล้องไว้ให้เข้าด้วยกันตลอดแนวค่ะ ส่วนขณะนี้นะคะจุดที่ฉันยืนอยู่บอกเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาว่าอยู่ที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศข้างหลังที่ฉันจะเห็นว่าเป็นถนนราชดำเนินนะคะ
ตอนนี้มีการเปิดการจราจรเกือบจะทุกจุดแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีการปิดเส้นทางสำคัญบริเวณโดยรอบทำเนียบ
รัฐบาลเท่านั้นเมื่อวานนี้มีการปิดเส้นทางการจราจรทั้งสิ้นแปดเส้นทาง
ทางตำรวจบอกว่าเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ไปกระทบกับประชาชนผู้ที่สัญจรไปมาให้น้อยที่สุดนะคะ
เพื่อที่จะป้องกันการผลกระทบให้น้อยที่สุดเนี่ย
วันนี้ก็จะมีการเปิดการจราจรตามปกติอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้
แต่ว่าประชาชนนั้นยังไม่มีการเข้ามาใช้ในพื้นที่มากนักค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากถนนราชดำเนินค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ค่ะ ครับขอบคุณคุณวิมลวันนะฮะ ครับ คุณมรดีคุณภาคภูมิครับ
แบบนี้แล้วผมว่าการเดินไปทำเนียบน่าจะยากนะวันนี้
ต้องรอดูนะฮะว่าการเจรจาเป็นขั้นตอนต่างจะเป็นยังไง